แต่บอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
เดี๋ยวผมจะพาไปทานต่อเนื่องเลยไปกินก๋วยเตี๋ยวโบราณที่จังหวัดแพร่
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวไปดูหน้าตามันหน่อยนะว่าเป็นอย่างไรว่าก๋วยเตี๋ยวโบราณแห่งนี้มัน

เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณแล้วก็ชื่อร้านก็บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของอาหารจานเด็ดอยู่แล้วครับ
ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะที่เจ้าของร้านเขาคิดค้นขึ้นมา
ครองใจลูกค้ามานานกว่า สิบสาม ปีแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ในหนึ่งถ้วยก๋วยเตี๋ยวโบราณก็จะมีเส้นนี่แหละครับส่วนใหญ่จะสั่งเป็นเส้นเล็ก
แล้วก็มีหมูแดงถั่วฝักยาวถั่วงอกถั่วปนผักชีฝรั่งมีหัวผักกาดด้วยนะ
แล้วก็ราดด้วยน้ำหมูแดงมีกระเทียมเจียวอันนี้ขาดไม่ได้และ
มะนาวครับ มะนาวต่างนุษย์
มันไม่ใช่มะนาวต่างนุษย์มนุษย์ต่างดาวมะนาวธรรมดาเปรี้ยวนี่แหละน้องใบตอง
โถเอ้ย พอเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
แล้วก็ราดบนเส้นที่เขาลวกเอาไว้อยู่แล้วนะครับ
เขาบอกเวลาน่าทานสุดรสชาติโอ้โห อร่อยจนไม่ต้องปรุงเลยทีเดียวครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากใครชอบเปรี้ยวหน่อยก็บีบมะนาวลงไปหน่อย
แต่ถ้าชอบเผ็ดแล้วก็เติมพริกลงไปสิครับจะรออะไรแค่นี้ก็ทานได้เลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามพี่ไก่เจ้าของร้านนะครับคุณทรงวันก็บอกว่า
ลับความอร่อยอยู่ที่วัตถุดิบเนี่ยสดแล้วก็ใหม่ทุกวัน
คุณภาพและความอร่อยทุกเมนูครับส่วนเมนูอื่นอื่นก็เด็ดไม่แพ้กันนะครับ
เช่นข้าวคุกกะปิก็มี เครื่องเคียงครบครับบอกเลยอุ้ยน่าทาน
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำซุปสุดกลมกล่อมหวานหอมกระดูกหมูโอ้ยไม่ไปทานได้ไงล่ะ
ฟังแบบนี้แล้วน่ากินจริงเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับบรรยากาศภายในร้านครับ
ตกแต่งลงตัวด้วยสไตล์ล้านนาพื้นเมืองยิ่งทำให้ร้านนี้นะครับ
มีลูกค้าแวะเวียนไปไม่ขาดสายเลยทีเดียว โอ้โหเป็นอีกหนึ่งร้านที่เราต้อง
ปักหมุดไปทานกัน